ฮัลโหล วันนี้บุกมาถึงบ้านเลยเลย

นะคะ แต่ว่าได้เรื่องเดียว เพราะว่าอาจจะด้วยความที่ลุคหน้าตาคมอะไรเงี้ย
ก็เล่นเล่นร้ายมาตลอด สุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็เลยคิดว่าแบบ
เราน่าจะเหมาะกับลุคนางร้ายมากกว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรา
มันเป็นเรื่องของการแสดงล้วนๆ จริงๆ
เป็นคนชอบซื้อก่อน เริ่มจากการบ้าแบบเจออะไรก็ซื้ออะ
แล้วก็ลองแล้วก็ทาแล้วก็ใช้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่าบอกช่างแต่งหน้านะ คือเราก็จะจำทุกทริคที่เขาแต่ง
คือช่างแต่งหน้าเขาจะมีกิมมิคอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะจำว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเราก็มาแต่งตัวเอง
แต่เอาจริงๆเราก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นคือมันต้องพัฒนา
คือเราไม่ได้เริ่มมาจากที่แบบโหแต่งหน้าเก่ง
เราต้องค่อยเรียนรู้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาเป็นคนชอบสีนูดอย่างเสื้อผ้าเนยอะไม่ค่อยมีสีสัน

ทำไมแต่งตัวไม่สีสันเหมือนในละคร
เนยไม่ชอบทาปากแดง ค
คือก็ทาบ้างแต่ว่ามันไม่ใช่ลุคที่มันเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ต่างมากค่ะ
ถ้าก่อนมีลูกจะแต่งหน้าประมาณสักครึ่งชั่วโมง
สิบห้านาทีสามีก็รอได้เนาะ

เขาแต่งคิ้วให้มันตั้งไปเลย
อารมณ์เหมือนไฟดูดหัว
ก็คิดว่าอันเนี้ยแหละจะลองสักทีหนึ่งอะไรอย่าง
มันน่าจะได้ลุคที่มันแบบแปลกแตกต่างออกไปอะไรเงี้ย
ก็ได้ค่ะ อยากดูก็รีบตามมาเลยค่ะ
มีเยอะมาก อยากอวดอยากอวดมาเร็ว

มันเนรมิตให้เราสวยได้ทุกลุคเลยจริงๆนะคะ
เราจะสวยไม่ได้เลยถ้าเกิดเราขาดการบำรุง
อันนี้เลยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้บ่อย
อันนี้ใช้ก่อนนอนเท่านั้น

จะใช้เยอะๆหน่อยให้ความชุ่มชื่น
อันนี้ก็จะเป็นกันแดดที่วันไหนไม่ได้อยากแต่งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

วันไหนอยากจะแบบหน้าสวยเลย
ใสขาวสว่างตอนเช้าแต่งหน้าติดก็จะเป็นตัวนี้
เป็นมาร์คโชว์แต่ตอนนี้ขาดตลาดไม่มีของ
ไม่ขายให้ดูเฉยๆ

คนถามมาเยอะมากว่าแบบใช้อะไรตอนท้อง
เราไม่เคยแบบบอกกับรายการไหนมาก่อนเลย
อันนี้น่าจะ work ที่สุดสำหรับเราสำหรับเนยวงเล็บ
ก็คือตัวนี้ค่ะ นี่
คือเขาบอกอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับพวกผิวแตกลาย
แล้วเนยก็มาผสมกับ oil อีกทีหนึ่ง

แต่ว่าเนยบอกเลยนะคะ ทุกอย่างต้องออกกำลังกาย
แล้วก็ตัวนี้เนยรู้สึกใช้แล้วมันร้อนๆดี

เหมือนผิวฉันได้ทำงานมัน burn burn มาความรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะรวมรวมกันแดด รองพื้น primer ไปในขวดเดียว
มันก็จบทุกปัญหาเร่งด่วน

ทาแล้วแบบแป้งติดหน้าดีสวยเป๊ะตลอดวันวันนี้ก็ใช้
มันมี palette ตาประมาณแบบว่า

เอาจริงๆนะทั้งร้อยอันก็จะซื้อสีเดียวกันหมดเลย
แต่ palette ที่ใช้บ่อยสุดก็จะเป็นอันนี้
แล้วก็ตามหลุมต่างๆมันก็จะหมดไป
ก็เลยไปซื้อนางมาใหม่ ก็จะเป็น palette นี้ที่ชอบ
แล้วซื้อกี่ palette เพีย palette ก็สีเดิม
ก็ประมาณนี้เป็นสีที่ชอบ

ส่วนแก้ม แก้มเนยก็จะชอบประมาณนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้แบบฝุ่นละ มันหลุดเร็ว
อันนี้ก็จะเป็นสีแก้ม ที่เนยแบบ love นางมากตอนนี้นะคะ

เดี๋ยวนี้เนยจะใช้ตาแก้มปากเป็นอันเดียวกัน

เนื้อลิปที่เป็นเนื้อ velvet นะคะ

ก็ใช้ได้ทั้งตาแก้มปาก

เนยก็จะเลือก ปากโทนนูด
เนยก็จะทาสีปากให้มันแบบ

ให้รู้สึกเหมือนกับว่าเรา ดูเด็กขึ้น

เราก็ จะเพิ่ม shimmer

สรุป สาม ชิ้นนะคะเนยก็จะมีนี่เลย
ชิ้น ออร่าพร้อม อิ่มบุญค่ะ
ต่อไปลุคที่สองนะคะ สวยร้ายๆจ่ายตลาดค่ะ
นี่เลยค่ะ Stunning
พร้อมไปซื้อทุเรียน โอ้ inner มันมาจริงๆนะ
พอเราทาสีเนี้ยความรู้สึกแบบอยากจิกอะอยากจิก
เนยว่าเนยจะกรีดอายไลเนอร์หน่อยให้มันจิกเข้าไปอีก
โอ้โห หางยาวไปเลย

ชิ้นที่สามค่ะ เป็นชิ้นผสมกัน
คือเตยชอบผสมผสมให้มันดูชมพูนิดๆแล้วก็มี shimmer นิดๆ

ประมาณนี้ค่ะ สาม ชิ้น เพิ่มแก้มนิดหนึ่งให้แดงขึ้นแล้วเลือก
สวยสาแก่ใจกันไปหรือยังคะ

ถ้าสวยจากภายในนะคะต้องใช้เวลา
แต่ถ้าสวยทันทีก็แต่งหน้าสิคะ
เดี๋ยวเนยขอตัวไปซื้อทุเรียนก้านยาวกันนะ

ก็ไม่ทันได้ดูก็รีบๆเก็บวาง

มันเศร้ามาก มันไม่โอเคอะลูก